สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่ ให้เยอะ ไม่ไงก็ไป

ก็สามารถที่จะไลน์มาบอกเราได้นะครับ

นะฮะ ใช่ไหมไปไทยรัฐป่ะ ไทยรัฐ Official อ่า นี่ โอ้โห เป็นงาน เป็นการ ไทยรัฐ Official เออ

ผมส่งประจำผมส่งมาด่ามดดำบ่อย

ตอนนี้ไม่สิ คุณนม นางก็เสไปงั้นแหละ นางก็เสไปงั้นแหละ
ก็คิดว่ากินอะไรไปก่อนเพราะในงานไม่น่าจะมีอะไรทาน
มากสุดไม่ของกินเยอะมาก
หนูก็เตรียมตัวไปพร้อมเลยคุณแม่
ไปถึงหนูรู้สึกเสียใจมากที่หนูกินเข้าไปก่อน

เปิดออกร้านเป็นแบบร้านร้านร้านร้าน

หายไปไหนกันหมดปรากฏว่าโอ้โหอยู่โรงครัวหมดเลยค่ะ หมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มมาก
กรมอุทยานแห่งชาติสั่งห้ามล่าขายห้ามล่าแล้วก็ห้ามขายนะฮะ
หอยมือเสือนะครับโทษหนักนะฮะจำคุกสี่ปีทีเดียวนะครับ
จากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีรายการรายการหนึ่งนะฮะของทางเกาหลีใต้
เขาเข้ามาขออนุมัติถ่ายทำรายการโทรทัศน์
ซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็ได้มีการอนุมัติให้ถ่ายไป
ปรากฏว่าพอเขาถ่ายเนี่ยนะฮะเขาก็ไปที่บริเวณหาดเจ้าไหม
แล้วก็มีเกาะแหวนเกาะมุกนะฮะของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
จังหวัดตรังเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปีหกสอง
แล้วก็วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมษายนปีหก
ที่ผ่านมาโดยปรากฏว่ามันมีภาพนะฮะเป็นดาราเกาหลี
เป็นผู้หญิงนะฮะชื่อว่าอียออึม
ก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการเนี่ยเข้าไปจับหอยมือเสือนะครับ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมาประกอบอาหารประกอบอาหาร
ที่บริเวณเกาะมุกนะฮะซึ่งพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์บนสื่อสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก
ว่าทำงานแบบนี้มันไม่ได้
คือจะต้องทำยังไงกันต่อไปนะ
เพราะว่าต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นสัตว์สงวน
ถูกต้องนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้เลยนะครับนายณรงค์คงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังนะครับคุณผู้
พร้อมด้วยนายอำนาจหยังหลังนะฮะหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ที่จมสามเกาะกระดาน
เข้าให้การเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับรายการนี้นะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นวาไรตี้ยอดนิยมของทางเกาหลีใต้เขา
กรณีที่มีการจับหอยมือเสือซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนั้นมาประกอบอาหารนะครับ
ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าหอยมือเสือเนี่ยนะฮะมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
จัดอยู่ในบัญชีสัตว์สงวนประเภทคุ้มครองประเภทสอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็คือ
ห้ามล่าห้ามมีและห้ามซื้อขายผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ส่วนเปลือกของหอยมือเสือนั้นถือเป็นซากสัตว์ป่า
เหมือนกับซากของปากการังนะครับที่ห้ามซื้อขายกัน
รวมทั้งห้ามนำมาวางประดับแล้วก็ห้ามมาใช้เป็นที่เขียบุหรี่
หรือที่ใส่สบู่ตามโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารด้วย
ว่ามันคุ้นคือเคยเห็นในตู้ปลาตอนเด็กนะแล้วก็เอาไปใส่สบู่

พบทั้งหมดมี ห้า ชนิดด้วยกันนะครับ
ซึ่งจำนวนประชากรของหอยมือเสือเนี่ย
ตอนนี้มันน้อยมาก

เนื่องจากหอยมือเสือนั้นมีแหล่งอาศัยอยู่ตามแนวปาการังนะครับ

เพราะต้องอาศัยแสงสว่างในการดำรงชีพ
เพื่อให้สาหร่ายซึ่งอาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ยนะฮะ
มาอยู่ในเนื้อเยื่อเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้
จึงทำให้หอยมือเสือถูกจับขึ้นมาได้ง่ายเขาว่างั้น

ถ้าปากการังมันตายก็น่าจะไปด้วยกันแล้ว

หาดเจ้าใหม่เกาะมุกก็คือเป็นที่ที่เรียกว่าไกลจากคนที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยว

คือเขาขออนุญาตและได้รับอนุญาตแต่เขาฝ่าฝืนคือไปกินสัตว์สงวนเขา
ไม่ไม่ คือเขาอนุญาตให้ไปถ่าย โดยที่เขาไม่

เล่าให้ฟังเขาอนุญาตให้ไปถ่าย
พาไปเสร็จแล้วเขาเจอเหมือนกับพายุมันจะเข้า

พอเสร็จปุ๊บกลุ่มนี้แอบเอาเรือออกไปเอง
แล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ดำไปจับหอยมือเสือขึ้นมากิน
พี่ดูค่ะอ่านข่าวอยู่ก็คือเขาไม่ได้อนุญาตให้มีจับ
ที่ก็ไม่ได้ไปด้วย ใช่ไม่ได้ไปด้วยคือลักลอบออกไป โมโหโมโหจับของจับหอยมือเสือโมโห

ใช่ใช่ เป็นอะไรอะ เขาผ่าผิดเหรอผ่าผิดเส้นเหรอ ผ่าผิดเส้นเหรอ สงสัยมัน

ดรรู้ยังคะ ดรให้
ให้คำแนะนำ ไม่เดี๋ยวก่อนอะไรของดรกระเด็นใส่ตาหรือเปล่า ฮะ

หนุ่มต้องการอะไรพูดตรงไปเลย พี่รออยู่

ของคุณหนุ่มนี่คือเรื่องสัตว์สงวน
ฝ่าฝืนการขึ้นบัญชีสัตว์สงวนไว้
ของเราเนี่ยบัญชีมรดกโลกของเราขึ้นไม่ทัน
แก่งกระจานวืดซะแล้วมรดกโลกนะคะขึ้นไม่ทัน
จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญ
ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่กรุงบากู สาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน
ยังคงพิจารณาต่อเนื่องว่าวาระการขึ้นทะเบียนมรดกโลกนั้น
เขาจะให้ทั้งหมดมีประเทศในสมาชิก

เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือของกลุ่มพวกเราเนี่ย
ถูกประกาศขึ้นไปแล้วสามแห่งจากข้อเสนอสี่แห่ง
แห่งแรกคือทุ่งหายหินของลาวแล้วก็เหมืองฐานหินเก่า
อมบิลีนของอินโดนีเซียผู้กามของเมียนมาร์
และอันที่สี่ก็คือลุ่มลุ่มเนี่ยลุ่มป่าแก่งกระจาน

มันพลาดไม่พลาดไม่ได้เลยมันกระทืบทำจริง
ยังไม่ถูกรับรองให้เป็นมรดกโลก
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดช่วงเช้าสำนักข่าวไทยเนี่ย
กลุ่มป่าแก่งกระจานของประเทศไทยนั้นได้รับการประกาศ

แต่เมื่อสอบถามไปทางคณะผู้แทนไทยที่เข้าร่วม
ก็บอกว่ายังไม่มีมติในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด
ทั้งนี้เดิมเนี่ยคณะผู้แทนไทยประเมินว่า
วาระการพิจารณาของกลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยจะแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ หก
กรกฎาที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามีผู้คัดค้านค่ะ
ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันสองทุ่มสี่สิบห้าของวันที่
ตามเวลาประเทศไทยก็มีรายงานจากคณะผู้แทนไทยจากกรุงบากูว่า
แก่งกระจานยังไม่ถูกขึ้นให้เป็นมรดกโลกอย่างแน่นอน
สาเหตุที่เราส่งข้อมูลช้าไม่ทันเนี่ย
พร้อมกับนั้นเขาก็มีมติในที่ประชุมได้หยิบประเด็นที่กลุ่มป่าแก่งกระจาน
ขึ้นมาพิจารณาว่าประเทศไทยนั้นต้องไปทำข้อมูลเพิ่มเติมอีกสามอย่างคือ ข้อหนึ่ง
ให้ดำเนินการเรื่องขอบเขตระหว่างไทยและเมียนมาร์
ให้ไปทำข้อศึกษาเปรียบเทียบเรื่องขอบเขตพื้นที่ลดลงว่า
ยังอยู่ภายใต้ข้อกำหนดตามระเบียบหรือข้อที่สิบหรือเปล่า
นะมันมีข้อกำหนดเยอะนะของการขึ้นแหล่งมรดกทางธรรมชาติเนี่ย
และข้อที่สามคือให้ทำข้อห่วงกังวลเรื่องชุมชนในพื้นที่
คือยังมีการลุกลานมีการล่วงล้ำอะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ทั้งนี้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วหัวหน้าคณะผู้แทนไทยก็บอกว่า
คณะกรรมการมรดกโลกนั้นให้โอกาสประเทศไทยเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
นะคะแต่ข้อมูลทั้งหมดที่คณะกรรมการเขาเป็นกังวลเนี่ย
ทั้งเรื่องการปักปันชายเขตแดนไทยกับเมียนมาร์
และเรื่องสิทธิมนุษยชนและกลุ่มชาติภัณฑ์เราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาไปแล้ว
แต่ข้อมูลทั้งหมดจะต้องถึงที่ประชุมภายในหนึ่งกุมภาหกสองก็เลยเลยมาแล้วนะฮะ
แต่การแก้ปัญหาของเราไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายคนและชุมชน
กฎหมายเพิ่งประกาศเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หลังจากนี้เราจะเสนอนำเสนอข้อมูลทั้งหมดให้คณะกรรมการพิจารณาในปีต่อไป
นอกจากนี้ประเทศไทยต้องดำเนินการต่อไปก็คือขอเสียงสนับสนุนในการสรรหากรรมการมรดกโลก
เพื่อให้ไทยนั้นมีโอกาสได้ทำงานบนเวทีนี้อย่างเต็มตัว
แทนก็ต้องปีหน้าลุ้นกันอีก
ก็ถ้าเป็นมรดกโลกแล้วก็จะได้รับการคุ้มครองแล้วก็มีเบี้ยหวัด มีเบี้ยหวัด มาบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เอเชียใช่ค่ะแต่มันไปต่อกับพม่าแล้วเรามีเรื่องเขตแดน
เดี๋ยวมันจะแบบลักลั่นกันว่าเดี๋ยวพม่าเขาบอกอันนี้เขตข้าวหรืออะไรอย่างนี้
พอเป็นป่าเนี่ยมันก็ขีดยากอะเพราะว่ามันเป็นเส้นเป็นเขาเรียกอะไรเขตธรรมชาติไง

ถ้าเกิดพม่าต้องติดไปทางไหนครับคือประเทศไทยคือตั้งแต่
ของเราแก่งกระจานก็ไปต่อกับพม่าตรงเขตที่เป็นหมายถึงเป็นชนเป็นทางใต้ของพม่าไง
เหนือละนองขึ้นไปหน่อยใช่ไหมไม่ดีอุ้ยแก่งกระจานเพชรบุรีโอ้โห
ที่มีอะไรอะรายการเคยไปถ่ายเยอะอะ
อุ้มผางให้อุ้มผาง พี่หนุ่มให้เข้าไปสำรวจสักหน่อยนะคะ
ถึงแม่สอดเนี่ยแปดชั่วโมงเออแล้วก็เอ้ย
ชั่วโมงแล้วก็จากแม่สอดไปอุ้มผาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแต่ สี่ ชั่วโมงเท่ากันค่ะ
พี่เข้าไปพี่คงออกมาไม่ได้คงต้องฝาก

อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่ามีสาวคนหนึ่งเข้ามาแจ้งว่า
เกิดเหตุการณ์เกิดเมื่อวันเมื่อเมื่อวันที่หกกรกฎาคมตอนตีหนึ่ง เนี่ยค่ะหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปที่ศรีราชาจ้ะอืม
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีคนสูญหายเข้าไปในทะเลบริเวณสะพานปลาอาวอุดมจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
หลังจาก ที่ได้ แจ้งพวกอาสาสมัครกู้ภัยพร้อมกำลัง ชุดประดาน้ำกู้ภัยนี่นะคะสว่างประทีปเนี่ยก็เลยรีบออกตรวจสอบกันเลยที เดียว ตรง นี้เอง โอ้เต็มเลยอืม
ก็จะเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมานั่งกินเหล้ากันแล้วก็เกิดมีปากมีเสียงกันนะ แฟนสาวน้อยใจเนี่ยกระโดดลงทะเลเพื่อฆ่าตัวตาย พอแฟนหนุ่มเห็นว่าแฟนสาวกระโดดลงทะเลจึงกระโดดลงไปช่วยปั๊บ ไม่คุณ อืม
แล้ว แต่ว่ามีลูกเรือประมงเนี่ยที่เขาอยู่ในบริเวณนั้นนะคะก็เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมเขาก็รีบโดดลงไปช่วยผู้หญิงก่อนนะเอาก็ขึ้นมาจากน้ำด้วยความปลอดภัยแล้วเรียบร้อย นะฮะ แต่ ผู้ชาย
แต่ผู้ชายเนี่ยก็ลงไปช่วย งมหาเท่าไหร่อยู่ตลอดเวลาหาไม่เจอ

ใช่ผู้หญิงงอนโดดไปก่อน แล้วอันนี้เนี่ยผู้ชายเขาก็โดดลงไปช่วยใช่ไหมตัว แฟนผู้ชายเขาก็โดดลงไปช่วย คนช่วยช่วยผู้หญิงก่อน อ่า
พวกชาวประมงเห็นเนี่ยเขาก็รีบกระโดดลงไปช่วยผู้หญิงมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ ไปหาผู้ชายหาผู้ชาย
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็เลยต้องขอแรงพวกนักประดาน้ำนี่แหละค่ะโทรไปบอกว่าช่วยหน่อยมาดูหน่อยเถอะ
เพราะมันนานมากแล้วมันหาไม่เจอพวกนักประดาน้ำก็จัดการมางมกันเลยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงไม่เจอไม่พบร่าง แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีแบบว่า
กระแสน้ำก็แรงด้วยเลยทีเดียว
เลยบอกเอางี้ให้แฟนสาวก็คือผู้หญิงเนี่ยลองโทรไปตามบ้าน
เพื่อนดิ เออเผื่อว่าเขาจะกลับไปหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
จมน้ำ ก็นี่ไง ไม่แต่นางนาง หนูผู้หญิงนี่เขาก็โทรไป
นะจ๊ะก็โทรไปนู่นโทรไปโทรมาอ้าว แฟนกลับบ้านไป
แล้ว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน กลับบ้านไป
แล้ว เดี๋ยวก่อน ระหว่างที่กู้ภัยระดมกำลังสภาพ
กำลังดำหาสามชั่วโมง น้ำขึ้นพายุมีพายุมีฝน แฟนกลับ
บ้านไปแล้ว ไปนอน เดี๋ยวก่อนแล้ว แล้วใครเห็นว่า แฟนจะ
ว่าแฟนโดดลงไป ก็ทั้งหมด ทั้งหมดเห็นสิเพราะว่าเขากำ
ขึ้นมากันอยู่ มันมัวแต่ลุมช่วยผู้หญิงใช่ไหมเสร็จ ขึ้นมาแต่ไปลุมช่วยผู้หญิง
แล้ว เนี่ย เออ เขาก็ เออเขาอะ ผู้หญิงโดดไปก่อนงอน แฟนเลยลง ไปช่วย
พอผู้หญิงกระโดดตู้ม ใช่ ไหมผู้ชายว่าเอ้ ยอะไรอะไรเอ้ยก็เมาเมาจุ่มแฟน อย่าลงไป ที่รัก
กระโดดตู้มลงไปช่วยตอนนี้เนี่ยมัน ช่วยกัน ไม่ได้เพราะว่าชาวประมงชาวประมง
มันก็คงจะว่ายน้ำกันไม่เก่ง คนที่เป็นชาวประมงอะ
เขาเลยลงไปช่วยด้วยเขาก็เลยเอาผู้หญิงมาก่อนในขณะที่
ชุลมุนเอาผู้หญิงมาเนี่ยมันคงจะวุ่นวายมาก ผู้ชาย
แล้วก็จะหันตอนนั้นเนี่ยผู้ชายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เขา
ก็หันหลังไปบอกเออไปช่วยผู้ชายด้วยมันหายไปไหนวะหา
อยู่ตั้งนานไม่เจอก็เลยให้ เนี่ยนักประดาน้ำไปผล ปรากฏว่าเรื่องคือแล้วคิดว่าชาวประมงก็ ต้อง ต้องหา นานอะ จนกระทั่ง
อย่างนี้ไอ้ผู้ชายเนี่ยพอมันหล่นลงไปแล้วใช่ป่ะมันก็เลย
พยายามที่จะเกตะเกียกตะกายเพราะเห็นว่าเขาช่วยผู้หญิง
อยู่ก็ตะเกียดตะกายตะเกียดตะกาย ว่ายน้ำกลับบ้านไปค่ะ
ก็ไม่น่ากลับบ้าน กลับบ้านเลย ก็คงไหว้ก็คงขึ้นอีกฝั่ง
ฝั่งไหนเอาอุดม ไม่แต่พูดถึงผมนับนับถือใจ
โดดลงไปช่วยแล้วไงแต่พอเห็นว่ามีคนไปช่วยแฟนนาง

แต่ข้างหลังนี่คือกู้พงกู้ภัยลงมากี่

กลับแล้วนะก็เขาเห็นว่าผู้หญิงปลอดภัยแล้ว
นางก็คงจะโกรธว่าโอ้โหทำไมต้องโดดไปด้วยวะ
ชาวประมงเนี่ยซึ่งชำนาญเรื่องน้ำมากยังหาไม่เจอ
ก็ต้องตื่นตนกอะนะหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ชายหาดอะ
สาเหตุที่หาไม่เจอเพราะว่ามันไหว้ขึ้นมาฝั่งกลับบ้านไปแล้ว
เอา พักสักครู่ช่วงหน้ามาดูรีวิวชุดนอนแบบใหม่

หลับไปเลย รีวิวแต่ชุดนอนแล้วนอน หลับเลย เดี๋ยวกลับมา จริงเหรอ จริงเหรอ แล้วรีวิวยังไงเอ้า เออ ไปค่ะ ใคร
หลายคนคงไม่รู้จักว่าอ้วกหมูเนี่ยเป็นยายุวัฒนะ
มันอ้วกได้ทุกวันเลยเหรอ อ่านี่เลย
นี่เลยเป็นเรื่องใหม่สำหรับดิฉันมากนะฮะนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับแจ้งจากนายเฉลงศักดิ์อายุ สี่สิบสาม ปี
ว่าขณะที่คนงานฆ่าหมูเพื่อชำแหละขายตามปกติ
ได้พบอ้วกหมูหรือว่าสำรอกหมู

หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไปมีชาวบ้านมาขอดูเป็นจำนวนมาก

ไม่เคยเห็นอย่างเดียวกันนะไม่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น

เฉลงศักดิ์กล่าวว่าตนเองและครอบครัวมีอาชีพเลี้ยงสุกรชำแหละขาย
และเพาะลูกหมูขายมานานกว่าสิบปี
มีลูกหมูสองร้อยตัวบนที่ดินประมาณห้าไร่
เมื่อวานนี้คนงานได้นำแม่หมูแก่ซึ่งเลี้ยงมานานกว่าเจ็ดปีไปฆ่าเพื่อนำเนื้อมาชำแหละขาย
แต่ต้องประหลาดใจเมื่อพบก้อนอะไรบางอย่างจำนวนสองก้อนในกระเพาะหมู
ซึ่งเป็นก้อนขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ เซนและอีกก้อนหนึ่งขนาดประมาณ สิบ เซน
ซึ่งทั้งสองก้อนมีลักษณะแข็งและมีขนเต็มทั้งสองก้อน
ได้นำมาให้ตนดูและตรวจสอบว่าเป็นอะไรตนจึงสั่งเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็นำไปผึ่งแดด
เขาเรียกว่าอ้วกหมูหรือว่าสำรอกหมูซึ่งในโซเชียลบางบางรายบางบางแห่งนะก็บอกว่าเป็นยาสมุนไพร
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพบที่จังหวัดชนบุรี

อ้าวไม่งั้นก็จะตื่นเต้นทำไมล่ะคะพี่ไม่

ที่เรียกกันว่าอ้วกหมูนั้นมีอยู่จริง

มีใครมาขอซื้อและให้ราคาสูงเป็นที่น่าพอใจ
ก็จะขายและนำเงินมาลงทุนและแบ่งให้ลูกน้องตนเอง

มีน้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม

หมูแก่แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นแม่พันธุ์ได้อีก

แล้วมันไม่ย่อยมันก็ค้างอยู่ในตัวกระเพาะ

บ้านศพฟ้าเนี่ยนะคะที่ลำปางเนี่ยได้เดินทางมา

คนก็ไม่มีใครเคยพบเห็นเช่นกันนะฮะ

ตัวสุกรเลยแม้แต่รายเดียวขณะเดียวกันก็ได้นำตาชั่งมาชั่งก็บอกว่าอ้วกหมูเนี่ย ที่ที่เจอเนี่ย หนัก หนึ่งโลสองขีด
ส่วนก้อนเล็กหนักสองร้อยแปดสิบกรัมหรือสองขีด สองขีดกว่า
เมื่ออ้วกหมูเริ่มแห้งก็เริ่มส่งกลิ่นหอมฉุนคล้ายสมุนไพร
อ๋อเหรอ กลิ่นหอม กลิ่นหอมฉุน

ไม่ได้บอกบอกแต่ว่าเป็นสมุนไพร หรือเป็นเครื่องรางของขลัง เป็นยาเป็นยาเป็นยา อะคุณม้า จระเข้น่ะ มากินเหรอ จระ
ก็ต้องไปทำกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สิไม่คนรณรงค์อยู่นะพี่นะ
ค่ะค่ะค่ะค่ะ เราเห็นถือกันเพียบนะ เรื่องมีอยู่ว่า ทำไม รณรงค์ว่า ให้เอามาทำกระเป๋า อย่าไปทำกระเป๋าไม่ดี มีคนถือ ค่ะ เขาเลี้ยง

ธรรมมี สำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานมาอย่างนี้นะคะว่าใน เออคุณ
ช่วงวันชาติของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งผ่านมาก็คือวันที่สี่
กรกฎาคมนี้แหละ Yes. fourth of July.
เจ้าหน้าที่ของรัฐฟอริดาเนี่ยนะคะเขาได้พบชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนเด็กหนุ่มวัยสิบหก

ในสภาพที่แบบว่าแหลกเหลวไปหมดเลย
ไอ้จ้าหนังกำลังงามตัวอิ่มเชีย
อยู่บริเวณทะเลสาบแห่งหนึ่งในย่านเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก

พยานที่เขาได้พบเนี่ยเห็นชิ้นส่วนเนี่ยเขาระบุอย่างนี้ว่า
เขาได้เห็นจราเข้ทั้งสามสี่ตัวเนี่ยนะคะ
กำลังแย่งกินกันกัดกันแบบว่าเป็นชิ้นเนื้อหรืออะไรสักอย่าง
แต่มันมองไม่ออกว่ามันเป็นชิ้นเนื้อสัตว์หรือมันเป็นอะไรหรือมันเป็นมนุษย์
แต่ว่าแวบนึงก็ลากเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้แหละ

ที่ตกเป็นเหยื่อจราเข้ในพื้นที่ของรัฐฟลอริดา
ถือว่าเป็นรายที่สองในรอบสัปดาห์กันเลยทีเดียว
เพราะว่าหลังจากที่เมื่อตอนช่วงต้นสัปดาห์เดียวกันเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้พบร่างเนี่ยชายวัย สี่สิบห้า ปี
กลายเป็นอาหารของจราเข้ในย่านโฟลกเคาจี้
ซึ่งก็แบบในขณะที่ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่า
เป็นการถูกจราเข้จู่โจมทำร้าย
หรือว่าถูกฆาตกรรมทิ้งศพให้เป็นอาหารจราเข้กันแน่นะคะ
ทำเป็นแบบว่าให้เป็นอาหารจราเข้ได้เหรอ?
หมายถึงว่าอาจจะมีการฆาตกรรมแล้วก็เอาไปทิ้งไว้
ทำลายหลักฐานให้จราเข้กินไป
เป็นได้แล้วมันถึงได้ตัวอ้วนพีอย่างนี้นะเธอว่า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
อยู่ในแม่น้ำเลยใช่ไหมคะ ใช่

มันจะมีช่วงเทศกาลล่าจราเข้ไงที่ลดปริมาณจราเข้ลงเนี่ย
ไปดูมิติใหม่แห่งการขายชุดนอน
เขาบอกว่าผู้ชายหนุ่มคนนึงพูดไปเนี่ยก็ไม่ยอมมีใครซื้อสักที
นอนมันซะเลยปรากฏว่าพอนอนปุ๊บดันขายดีอะดูครับ
นี่ผู้ชายเหรอ ผู้เป็นเล่น เออไม่มีนมเลยมีพุง ผู้ชาย ถามจริง
ฮะ ตกใจอะ โอ้ยขอโทษหัวเราะดัง หัวเราะขำ
ไม่มีใครซื้อผมเลยนอนรอครับ
สิบบาท นะครับ สั่งกี่ชุดก็ค่าส่งหกสิบนะ อะ มา ชุดเดรสแบบมีแขน
นะครับอกก่อนยืด สี่สิบหก นิ้ว ยืดได้สูงสุด หกสิบ นิ้วนะครับ
มีคนบอกว่าก่อนตื่นหกร้อยบวกมาขายเหลือสามร้อย เออเนี่ยแหละ เป็นสาเหตุที่ผม
ไม่อยากตื่นมาก็อย่างเงี้ยแหละนะแม่งผมตื่นมาทีไรแม่งคนหายหมด
ทีนะ อะ มาสายเดี่ยว สายเดี่ยวนี่อกก่อนยืด สี่สิบ นิ้ว ยืดได้สูงสุด
เลยถึงถึง ห้าสิบสอง นิ้วนะสายตัวนี้ปรับสั้นยาวได้มีผ้าปิดตาแถมให้นะครับ
นี่แหละครับ คือนี่เป็น เฟซบุ๊คของเขานะเป็นเพจโคตรถูก
ช็อปไลฟ์นะฮะคือเขานำคลิปพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งขายเสื้อผ้านะฮะ
โดยเฉพาะชุดนอนถึงกับทุ่มทุนนะฮะเนี่ยครับนอนหลับโดยมีผ้าปิดตา
พร้อมกับมีป้ายเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะฮะบอกตัวเองชื่อเบลแล้ว
อย่างนี้ด้วยนะครับว่ารีวิวชุดนอนกูพูดไม่มีคนดูนอนดีกว่า
หากจะซื้อก็แชทมาทาง เฟซบุ๊ก แล้วกัน เนี่ยนะฮะคือในคลิปนี้เป็นภาพชาย
หนุ่มคนดังกล่าวนะฮะทุ่มเทการนอนนะครับคือขายชุดนอน แล้วทีนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันคือเขาจะขายชุดนอนแล้วปรากฏว่าพอไปขายเนี่ยนะฮะมัน
มีคนดูกันนิดหน่อยเท่านั้นเองประมาณแบบไม่กี่คนหลักแบบไม่
ห้าคนสิบคนอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบคน นางก็เลยแบบรอ คือไลฟ์
เอ๊ะเห็นมีใครมาซื้อเสื้อผ้าของเขาสักทีเขาเลยเอองั้นเดี๋ยวใครอยากจะได้ก็โทรมาแล้วกันนะ
เออปรากฏว่าแฟนก็บอกเออปิดไปเถอะไม่ต้องไลฟ์แล้ว สุดท้าย แต่ไม่ได้ปิด
สุดท้ายปิดปิดไปก่อนพอเสร็จปุ๊บแฟนก็ออกจากบ้านไปเขาก็ลุกมาเขาไปเปิดไลฟ์ใหม่
แล้วเขาก็ไปนอนเล่นของเขาเนี่ยแล้วเผลอหลับไปนอนไปสิบสองนาทีเท่านั้นเอง
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์กับชื่อตัวเองไว้ว่าชื่อเบล สักพักหนึ่งคนก็โทรโทรเข้ามา
ก็เลยสะดุ้งตื่นมาแล้วก็รับโทรศัพท์ เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
มีคนสั่งออเดอร์เข้าไปเนี่ยมากกว่าตอนที่เขาตื่นอีกอืม
นึกออกไหมฮะนั่นคือครั้งแรกนะ หลังจากนั้นครั้งที่สองเอาใหม่
นอนหลับแล้วก็ขายอย่างนี้ จากธรรมดาคนเนี่ยเข้าไปดูหลัก
เป็นสิบคนนะ พอหลับเนี่ยสี่ห้าพันคน จริง ไม่ถึงร้อยพูดเลย หลับพุงห้อย
มียอดออเดอร์เนี่ย ร้อยกว่า ร้อยกว่าออเดอร์ อ่าสั่งซื้อเขาเนี่ย
ขายชุดนอนแปดสิบแปดบาทแต่นางเป็นผู้ชายนะฮะนางมีแฟนเป็นผู้หญิง ใช่ใช่เมียก็
แฟนก็จะพูดตลอดเวลาว่าพูดราคาผิด ใช่เนี่ย ก็เป็นการขายอีกแบบหนึ่งก็ดี
นะสมัยก่อนเขาขายกันที่ไหนรู้ป่ะนอนขายใช่ สมัยก่อนเขาดูเป็นชะนีเลย
สรรพสินค้าที่สิงคโปร์เขาทำก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะเขาก็ขาย
ยืนอย่างนี้ไม่นางก็ทำเป็นตรงเป็นเตียงสร้างห้องเป็นนอน
นะแล้วให้นางแบบใส่ชุดนอนแล้วก็นอนแล้วให้นอนไปอย่าง
นั้นน่ะนอนจริงก็สวยก็นอนไปอย่างเงี้ยคนก็มายืนมุงดูกัน
นอนบางวันก็ขายที่โกนหนวดผู้ชายใช่ไหมถ้าให้ผู้ชายนุ่งกางเกง
ในตัวเดียวเหมือนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยที่ยืนแล้วก็ทำเป็น
โกนหนวดก็ยืนโกนเนี่ยคนก็ไปยืนดูฉันก็ไปยืนดูเนี่ยเขาก็
เข้าไปซื้อ ไม่พี่ดูยืนดูเขาโกนหนูพี่ยืนดูอะไร ดูหนวดสิ เมื่อก่อน
พี่ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์พี่ก็เดินผ่านอยู่แล้วแหละ
งานอยู่ที่นั่น ก็พี่เป็นนางแบบไงพี่ก็ไปยืนยืนดู ยืนดูก็แค่นั้น เข้าใจไหมเข้าใจไหมหนุ่ม
เอง หนูไม่เข้าใจ นี่แกได้แกดูชุดนอนไงจะต้องอยากดู โอ้ชุดนอน เหรอ
ริงเลย ไม่เอาสิ แต่ถ้าคนเมื่อกี้ใส่ก็ เอาพักก่อนพักก่อน
ช่วงหน้าขวัญโต้มีแฟนใหม่นะบอกยังโสดนะ อ่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ถูกต้อง
มีหนุ่มมาจีบขวัญอุสามณี ก็เป็นหนุ่มไฮโซ ชื่อว่าบาสก็เป็น
ทายาทสุขภัณฑ์ยี่ห้ออะไรไม่รู้เขาไม่ได้บอกนะอาจจะขายขายขาย
หลายๆยี่ห้อนะ หลังจากที่ ตาดีเห็นว่าสาวขวัญเนี่ยนะคะได้โพสต์
ให้กำลังใจหนุ่มบาสจ้า ล่าสุดเนี่ยก็ได้เจอขวัญเนี่ยนักข่าวก็
อุ้ยหล่อ หล่อหุ่นดีใช่ แต่งตัวดีด้วย หน้าตาหล่อนะ หล่อนะเออ เฮ้ยคนนี้หล่อนะหล่อนะ ชายาสุขภัณฑ์นี้เท่าไหร่จ๊ะ แล้วคนนี้
ใครไม่ขวัญเหรอ แล้วขวัญหน้าตาดีขึ้นนะดูดิ เออ ไม่ก็ขายหลายๆยี่ห้อมั้งดูดีเนาะ
เขาผอมลงป่ะขวัญอะ เขาผอมอยู่แล้วแต่อันนี้แต่งหน้าเปลี่ยนไปมั้ง
ขวัญก็บอกอย่างนี้ ว่า บอกว่า พี่บาสแค่เป็นพี่ที่สนิท พี่บาสแค่มาดูแลสุขภัณฑ์ให้ เซ็งเลย
ที่บ้าน เหรอเออฉันว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ทั้ง นั่นไง
บ้านกันเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยน ก็เลยรู้จักกันมานานอย่างเงี้ยนางบอกงี้นะ
นางหล่อนะผู้ชายเขาหล่อจริงนะ คุณแม่ได้ไหมคะ ดูดีอะ แหมอะไรที่เป็นตีตีเนี่ยมัน อะไรที่เป็นตีโดนหมด คือดูเป็นดาราเลยล่ะ แต่คุณแม่เป็นตีอวบนะผมว่าตอนนี้ตี อวบ ให้กล้อง กล้องจับภาพเขาหน่อย จับกล้องจับหน้า เออ ใจทำไมไง ดูดิ

คนจะได้เห็นไม่ใช่จับหน้าพี่ม้า ดู ไอ้นี่ จริง สังเกตไหมคนบอกเนี่ย
แล้วเขาหล่อนะจับหน้าพี่ม้าจับหน้าพวกเรา
ไปจับหน้า คน ภาพที่เราพูดถึงอยู่ คุณบาส เขาจับไปแล้วเมื่อกี้ตั้งนานแล้วไงเขาก็ สลับกลับไปกลับมาเขาบอกว่า รู้จักกันมานาน
พี่บาทไม่ใช่แล้วก็มีนุ่มเข้ามาเจียบมีสวยขนาดนี้ต้องมีก็คุยคุยกันอยู่ไม่ใช่คนเดียวด้วย
เขาตัดเมื่อกี้เขาก้าวผมหรือว่า เขารวบไปข้างหลัง
เขารวบผมนะ อย่างเมื่อกี้คือผมสั้น ดึงไปข้างหลัง
นี่นี่เห็นไหมเขาเปิด แค่บ่าแค่บ่า
นี่เขาซอยผมซอยผมสั้น
กว่า เห็นไหม เป็นบ๊อบ สั้น ดูโก้นะ
ดูแบบว่าสง่างาม

เออโอเคเข้าใจเขาบอกว่าก็มีมาคุยคุย
เราก็ต้องค่อยศึกษาไป
เรียนรู้กันไปนะต้องใช้เวลานิดนึงนะสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้กันไปก็แค่นั้นเอง

สำหรับขวัญขวัญไม่มีความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะ

อะไรที่ดีเอาไว้นะคะ
ถ้ามีถามว่าเปิดตัวไหม ก็แป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดนะไม่ต้องห่วงดูให้แน่ใจก่อนค่ะอะไรอย่างนี้
ส่วนคนที่โยงประเด็นว่าแฟนใหม่ของก๊อฟพิชยะเนี่ย
อดีตแฟนเราเนี่ยนะที่ชื่อขวัญ แฟนใหม่

ไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะไม่มีปัญหาค่ะ

ว่าไงเขาบอกคนชื่อขวัญสวยเหมือนกันทุกคน

คนชื่อขวัญเนี่ย สวยทุกคน

เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแล้วไม่เอาออนแล้ว บอกใช่ไหม

เปลี่ยนจริงนะพวกเราจะช่วยกันเรียก

คือนักข่าวก็ไปถามว่าแบบมีคนคุยอยู่ไหม
น้องขวัญเขาก็ มีก็คุยอยู่คุยคุยอยู่ค่ะเราดูกันไปปรากฏเขาก็ถามว่าบอกตัวอักษรย่อได้ไหมอะไรเงี้ย มีมีคนไปจีบ
นางว่าไม่บอกปรากฏเขาเลยบอกนี่หรือเปล่าบอยไม้หรือเปล่า

นางก็บอกไม่ใช่นางก็บอกไม่ใช่

ก็มีก็เขาบอกมี ก็มีแต่มันไม่ใช่คนนี้

อารมณ์คุ้มเคลืออยู่ยังไม่ชัดเจน
เอาคนที่ชัดเจนไหม นี่จะแว้งอีกแล้ว

ไม่ก็คุณแม่บอกว่าชอบคนที่จิตใจดีไง

เขาได้ไปเข้าวัดเข้าวาของคุณแม่มานะ วันนั้นไปงานงานศพคุณย่าดรไปได้ป่ะ

เพิ่งมาอาทิตย์นี้กลับมาอาทิตย์นี้

อุ้ยนี่แต่ที่ ก็เจอ
ก็เจอไม่ดีมาเยอะแล้วก็เจอดีบ้างสิ

น้องรถเมย์ก็ไปด้วย

มาก ใช้ได้เลย เห็นไหมล่ะ

ของน้องรถเมย์นี่เขาเป็นแบบมีแนวนิด

ดน่ะแต่สะอาดสะอ้านนะแต่ติดติด

ฉันน่ะชอบผู้ชายแต่งตัวนะต้องนุ่งยีนใส่เสื้อยืดอะไรอย่างนี้

ตายเสียอาการเลยเจอชื่อพี่เวียอะงั้นฟังอันนี้นะ
จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เบลล่ากับเวียเขาผัดกันอวยไปมาในไอจี
อีกแล้ว พูดถึงเรื่องความหวาน
ไม่น่าจะมีใครชนะคู่นี้นะฮะ
สำหรับคู่รักข้ามช่องอย่างเวียสุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี
เพราะนอกจากจะเปิดตัวคบกันให้แฟนคลับก็ฟินไปวันละหลายๆรอบแล้วเนี่ย
อ่าเธอดูสิเธอดูสิที่เขาที่เขาโพสต์อะ

ของพี่เวียก็ได้รับเกียรติจากแล้วก็แท็กเบลล่าแล้วก็

ล่าสุดนี้เขาไปทริปเดินป่ากันจบ
ทริปเนี่ยจบลงไปแล้วแต่ว่ายังมีรูปมาโชว์อยู่ได้เรื่อยนะฮะ
ที่สำคัญเป็นเซตที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์ม
แล้วก็ต่างก็ผลัดกันเป็นแบบผลัดลั่นชัตเตอร์ไปมาอีกด้วย
ที่คนโสดต้องอิจฉาก็คือแคปชั่นของแต่ละคนนั่นแหละค่ะ
ทำไมรถบ้านเยอะจังเลยอะ
อันนี้ อันนี้เป็นที่ซื้อป่ะ
น้ำตาลที่ว่าหวานนี่ไงเจ้าเก่าคนดีคนเดิมเนี่ยเนี่ย
ฉันไม่เห็นอันนี้เลยอะอยู่ในไหนฉันก็ตาม

แม้ว่าเวียและเบลล่าเขาจะงานรุมเยอะแค่ไหนนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วง

คำว่าหมดโปรนั้นไม่เกิดขึ้นกับคู่นี้ค่ะ

ตอนแรกก็รักกันมาห้าปีกับชิปปี้

หลังจากนั้นเนี่ยอองตวนเขาก็ออกมาสารภาพนะ

แล้วที่สำคัญขอรับผิดชอบไว้คนเดียว
คำนี้ฉันยัง ตี ไม่ออกอยากให้เรื่องนี้มัน จบ ลงสักที

ว่านอกใจแปลว่าไปทำอะไร

เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปคบกับผู้หญิงคนนั้นแบบเป็นตัวเป็นตน ก็คือไม่ได้เป็นการคบซ้อน แต่นอกใจอะ เออ อะไรพี่ เวลา อ๋อแต่ก็คือคิด ไม่ซื่อแหละก็คือไม่ได้จไม่ได้แบบ อ๋อ Vésole. เปล่า
ทำงานเนี่ยพี่ใจเย็นๆพี่ค่อยไปกดหาพวกผสมภาษาอะไรที่หลังเอาให้มันพักเบรกไปก่อนแล้วพี่ค่อยกด

แป๊บเดียว มึงจะกระทืบกูไปทำไม

ฉันเนี่ยนะคือเป็นคนที่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมา

I ก็นี่ไงมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างเชอซุยว่า I am แปลว่าอะไรแปลว่าขอโทษ
ไงนะครับ อ๋อ ที่ของเมื่อกี้ว่าเชอซุยชาลีอยู่ที ล่าสุดนะฮะ
ล่าสุดอองตวนเนี่ยเขาเจอสื่อ

ทำผิดก็ยอมรับผิดเพราะมีการโยงคนนั้นคนนี้มาเกี่ยวด้วย
ทำให้หลายคนต้องได้รับผลกระทบ

หลังจากโพสต์ไปก็มีคนมาวิจารณ์
เป็นเรื่องปกติเขายอมรับได้
ซึ่งที่ออกมาโพสต์ก็เพราะว่าอยากจะความ

มันอะไรวะเขาบอกว่าความ
เพราะโพสต์เนี่ยเพราะความกดดันเนี่ยมาเยอะจากเพื่อน
คือเอาง่ายภาษาไทยก็คือว่า

พวกเพื่อนเขาเนี่ยคือมันกดดันอะ
มันกดดันกดดันแบบรอบข้างเขากดดันไปหมดเลย
เขาบอกคนรอบข้างเขาก็อินไปด้วยอะไรอย่างนี้

มันทำให้แบบผลพวงไปถึงคนรอบข้างเขาด้วย

เพราะว่าเป็นเรื่องของคนสองคนไม่เสียดายเวลาตลอด

เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็สอนอะไรตนมาเยอะเหมือนกัน

และสามารถพูดคุยกันได้เจอกันได้
แต่ถ้าถามว่าจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหม

โอ้โห เจ็บปวด

นอกใจแต่ไม่ได้ครบซ้อนคือไม่ได้ไปคบกัน

การนอกใจก็แสดงว่าต้องไปมีคน อื่น นอกจากต้องมี ดิ
ไปมีคนอื่นจึงนอกใจ

อธิบาย สินายอะ เดี๋ยวเราเหลืออีกเบรกหนึ่ง

คำว่า นอกใจแต่ไม่ได้คบซ้อนนอกใจแต่ไม่ได้

ตอบถูกต้องชัดเจน

แป้งผิวเป๊ะแล้วคุณจะหน้าตานี่เลย เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กผลิตโชค

คิปปี้ตอนเขารักกับอองตวนเขารักกันมาก

ไปเรื่องของทางคุณอะไร
นอกใจคือชอบคนใหม่

คบซ้อนคือคบหลาย

เรียกว่าเผลอตัวเผลอใจดีไหมคะ
แค่เผลอไปแต่ไม่ได้ไปดูแล
เออ เออเออเออ

มีอีกไหมฮะมีอีกไหม เออเดี๋ยวไม่อ่านข่าวแล้วอ่านแต่ไอเนี้ย นอกใจแปลว่า ก็มีไปเรื่อยแหละ
มีหญิงคนใหม่หรือมีชายคนใหม่
ค่ะแสดงวันนี้ไม่ได้นอกใจ เขานอกใจแต่เขาไม่ได้คบซ้อน อันนี้ไม่อันนี้ไม่ แล้วไงอะ นอกใจฮะและคบซ้อนอะ นอกใจคือชอบคนใหม่แต่ยังอยู่กับ
คนเก่าคบซ้อน คือคบหลายคนเอออันนี้ชัด อันนี้ชัดอันนี้ชัด อันนี้อันเก่ามนัญญานะมนัญญา รอดสำราญนะฮะอ่าเอาไปสุนารี รอดสำราญ
กันก่อนนะครับคือคุณสุนารีนะครับก็ขอบ
คุณจากใจวาวเตอร์สามีฝรั่งรักห้าปีไม่มีเปลี่ยน
แปลง นะครับคุณผู้ชม รักไม่ยอมเปลี่ยน

ภรรยาต่างวัยคนคู่นี้เนี่ยนะฮะ มีอายุห่างกัน
มากยี่สิบปีนะครับเป็นคู่
รักตัวอย่างของคนบันเทิงที่น่าเอาไปเป็นแบบ

ทางการ หรือ หรือ ชั่วคราว หรืออีกในนึงคือ ไม่
ถาวรเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อันนี้ดี ลิลลี่ลิลลี่อันนี้ดีเอออันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ คุณลิลลี่ จด

คุณนุษย์เขมยดาแวะไป

อ่านในนี้สนุกดีนอกจากนอกจาก

ทิ้งจ้า อ่า
ษณะมีเครื่อง เออเออเออ อยากฟังนวัดตีกับ
ไม่ใช่ติ๊กแขวะกับลูกเกดไหม เออเรื่อง อันนี้อยากฟัง ฟัง อยากอยากอยากอยาก

Face นะซึ่งอยู่ในทีมของลูกเกด นะ โอ้ โหชุด
เป็นทีมของลูกเกดนะซึ่งลูกเกด

ล่าสุดเนี่ยนะเอ่อเขา

มิสแกรนนะฮะแล้วก็อยู่อยู่ก็มา

ร่าโซซ่าคือ
ปารากวัยคนซ้าย แล้วก็ฟิลิ ปารากวัยกับฟิลิปปินส์

ขวา นั่นก็คือ นี่คือ

ก็อย่างนี้ไงอีปลากวัยรูปร่างยังดีอยู่
ก่อนที่เขาจะมาประกวด

เขาก็เอามาเทียบกันอย่างนี้

ตอนนี้เนี่ยพอมาเทียบอย่างนี้เนี่ยใช่ไหม
เขาก็เอาไปแชร์ในอินเตอร์เน็ตกันแบบว่าโลกแตกเลย

โกโก้เขาก็โทรไปนะโกโก้ขอโทษนะ
พี่ว่านะไปขอโทษดีกว่าว่าหรือว่าก็ลบออกเลยดีไหม

เรื่องอะไรจะต้องมาลบออกนะนางโกโก้เขาก็ไม่ลบออก
ผลปรากฏว่าก็เลยมีคลิปเนี่ยนะฮะที่นวัดเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์
ว่าคนไทยไม่โปรโมทคนไทยกันเอง

แล้วมีการโทรมาบอกว่าเวทีนี้ไม่มีงานหรอก
ก็คือหมายถึงว่าเขาไปบอกอย่างนี้ว่า
นี่เอาออกนะเพราะเวทีมิสแกรนเนี่ยได้มาก็ไม่มีงานเลย

ผลปรากฏว่านางก็ไม่ขอโทษค่ะก็ตีกันไปตีกันมาอย่างนี้แหละนะ
ผลปรากฏว่า เขาก็เลยไปแขวะอย่างนี้
นวัดเข้าไปแขวะบอกว่าไปวุ่นวายอะไรลูกเกดเธอ
โอเคก็เป็นเรื่องของนางงามกันไปนะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อความโดนใจของใครที่ส่งเข้ามาในรายการของเรานะครับ
เดี๋ยวจะติดต่อไปแต่มีแล้วแน่ๆเมื่อกี้เห็นแล้ว ฮะส่ง
ส่งมาในเรามีเรามีไอจีหรืออะไรใช่ป่ะ?
มีมีเดี๋ยวบอกให้เมื่อกี้เก็บไว้หมดแล้วฮะเก็บไว้หมดแล้วนะครับ